ระดับน้ำสูงสุดนะครับแม่น้ำ โขงนะครับ ครับ
ที่อำเภอเมืองในบึงกาลนะครับ
โอ้โหตอนนี้นะครับเขาว่าสูงสุดในรอบสิบสองปี โอ้โห
และที่สำคัญที่สุดนะครับไหลเข้าไปในสารกลาง
เออท่วมล้นนะครับพื้นที่ต่ำของสารกลางนะครับ

ที่แม่น้ำอูนนะครับจังหวัดสกลนคร

พี่น้องที่อยู่เหนือเขื่อนต้องเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ

นี่แหละครับสถานการณ์ที่เขื่อนน้ำอูลจังหวัดสกลนคร

จากระดับน้ำนะครับกักเก็บน้ำได้ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาทเมตร
ขณะนี้มีปริมาณน้ำ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาทเมตร
คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเก้าจุดหกสอง นะครับเจ้าหน้า

ยังเร่งติดตั้งกาลักน้ำเพิ่มอีก ยี่สิบห้า ตัวจากเดิมนะครับ
เป็นตอนนี้นะครับเพิ่มเป็นห้าสิบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อช่วยเพิ่มอัตราการระบายน้ำออกจากเขื่อน
ลงสู่ลำน้ำอูลให้แล้วเสร็จไม่เกินวันพรุ่งนี้
พร้อมประกาศเตือนพื้นที่ท้ายเขื่อนในเขตอำเภอพันนานิคม
ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำจากเขื่อนน้ำอูลเป็นพื้นที่แรก
ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมตลิ่ง
เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับฝนตกชุกในพื้นที่
ส่งผลให้ปริมาณน้ำในเขื่อนน้ำอูลเพิ่มขึ้นอีก
อีกทั้งปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงสูงขึ้นนะครับ
ก็เลยหนุนขึ้นมาทำให้การระบายน้ำอูนล่าช้า
อาจไหลบ่าล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและที่อยู่อาศัยได้
จึงต้องขอให้ประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อน
ติดตามข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะก็นี่แหละไปตรวจสอบกันต่อจากสกลนครนะคุณผู้ชม
มาดูที่บึงกาฬแล้วก็เมื่อกี้พี่ทิเป้บอกไปว่า
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยมันสูงสุดในรอบ สิบสอง ปีใช่ไหม ครับ
นี่ค่ะที่บริเวณสารากลางจังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักผู้ว่ารองผู้ว่าหัวหน้าส่วนราชการ
อาคารแฟลตห้องพักที่อยู่ในสารกลางจังหวัดเนี่ย
โดนน้ำที่มาจากหนองกุดทิงเนี่ยค่ะมันเอ่อไหลเข้าท่วม
แล้วระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
รถเล็กสัญจรผ่านไปมาไม่ได้เลยนะคะ
ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงการผู้ว่านิรันดร์พงศิทธิถาวร
ก็ต้องจัดห้องภายในอาคารสารกลางจังหวัดที่มันยังว่างอยู่

แล้วก็ให้บริการกับประชาชนได้ตามปกตินะคะ
ซึ่งหนองกุฎทิงถือว่าเป็นพื้นที่รองรับน้ำ
จากตัวเมืองบึงกาลแล้วก็อีกหลายตำบลเลยค่ะ
มันมีระบบนิเวศที่ไปเชื่อมต่อกับห้วยกำแพง
ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำโขง

ระดับน้ำในแม่น้ำโขงมันสูงที่สุดในรอบ สิบสอง ปี
ก็เลยทำให้น้ำโขงมันหนุนจนเอ่อล้น แล้วก็ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่โดยรอบ สภาพเนี่ยก็เป็นอย่างที่เห็นแบบนี้เลยนะคะ ภายในศาลากลาง
มีฝนตกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

ส่งผลให้แควร์ฮนุมานที่รับน้ำจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
และมวลน้ำจากแควร์พระปงด้านจังหวัดสาแก้ว
บรรจบกันที่ชุมชนตลาดเก่ากะบินบุรี
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี
ซึ่งเป็นแม่น้ำที่เป็นต้นน้ำประจีนบุรี
มีปริมาณสูงขึ้นสามารถวัดได้เก้าเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรเลยทีเดียว
ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนที่ตั้งอยู่สองฝั่งแม่น้ำ
ถูกน้ำท่วมที่พักอาศัยที่รวมสามตำบล
ประกอบไปด้วยตะบนกะบินตะบนหาดนางแก้ว
และตำบลวังดานของพื้นที่นะครับ

และน้ำที่บอกว่าเป็นมวลน้ำดังกล่าว
เริ่มไหลลงสู่พื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ
ทำให้บ้านเรือนประชาชนจำนวนสิบหมู่บ้าน
โรงเรียนสองแห่งในอำเภอศรีมหาโพธินะครับ

ประชาชนในพื้นที่ต้องใช้เรือเป็นภานะในการเดินทางเข้าออก
ส่วนยานพาหนะต้องนำมาจอดที่บริเวณริมถนนและพื้นที่สูงนะครับ

ริง ใช่ค่ะ หลายพื้นที่เลยนะคะอย่างคุณ